แต่ถ้าเกิดยังไม่หายหนาวก็ต้องไปกินกันต่อ บางคนบอกว่าแค่จิบชาหรือกาแฟก็ได้แล้ว อ่าฮะ
คลายหนาวได้เหมือนกันก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟคลายหนาวกันหน่อย
แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ต้องใช้เงินซื้อนะคะเขาไม่ได้มีขายเขาบอกว่าเอาแบบใจแลกใจไปเลย
ที่นี่เขาเป็นศูนย์หัฐกรรมเครื่องปั้นดินเผาชื่อดัง
แล้วก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งมาออกร้าน ชื่อว่าร้านกาแฟมาลากาแฟ จิบกาแฟแกล้มวรรณกรรม
ชื่อยาวนิดหนึ่ง เจ้าของร้านคุณพี่ท่านนี้ก็คือนาวาตรีสถาพรสกลทัศน์ ครับ
หรือว่าพี่ผู้กองยอดรักชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้นะคะ
ผู้กองยอดรักเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าชื่อร้านนี้มันมีที่มาที่ไป
เพราะว่าโลโก้ของร้านเป็นภาพพ่อครูมาลาคำจันทร์ศิลปินแห่งชาติด้านวรรณกรรมค่ะ
แล้วก็ยังมีหนังสือวรรณกรรมจากพ่อครูมาลาคำจันทร์ทุกเรื่องวางเรียงให้ลูกค้าเนี่ยได้มาเลือกอ่าน
แล้วก็ยังมีข้อความเขียนว่าสังคมเราแบ่งแยกกันไปแล้ว มีฝั่งของผู้ซื้อผู้ขายครับ
เราจึงอยากเปลี่ยนเป็นการให้กับการรับ เพื่อสมทบทุนจัดหาอุปกรณ์และก็เครื่องมือร้านกาแฟให้กับนักเรียนให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ ครับ
ก็คือร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านกาแฟที่ไม่ได้มีไว้ขาย
ถ้าคุณอยากทานแล้วแต่เลยว่าคุณจะให้คุณพี่เขากลับคืนไปเท่าไหร่
มันคือการให้กับการรับนะคะไม่ได้เรียกว่าเป็นการซื้อการขาย
เพราะว่าเงินทั้งหมดคุณพี่นาวาตรีเนี่ยคุณพี่ผู้กองยอดรักเนี่ยนะ
ท่านบอกว่า จะนำเงินทั้งหมดจากการจำหน่ายกาแฟ ไปช่วยสมทบทุนกาแฟเด็กดอย
ให้เด็กดอยมีโอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้
เอาไปฟังผู้กองยอดรักกันหน่อยค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่จะหาเงินสมทบไปหาอุปกรณ์
เพื่อที่จะทำร้านกาแฟบนดอยอ่างขาง
เด็กๆจะเป็นตัวจริงเสียงจริงในการขายกาแฟ
นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็คือการเติมเต็มหรือสร้างสัมมาชีพให้กับเด็กบนดอย
โดยที่พวกเขาไม่ต้องคอยมาแย่งชิง
หรือว่ามาลงมาทำอะไรที่มันผิดเรื่องผิดราวในพื้นราบอีกต่อไป
นี่เห็นไหมไอเดียดีจากคุณพี่เขา
นอกจากไอเดียดีเป็นผู้ให้และผู้รับแล้วเนี่ยนะคะ
ร้านนี้เขาใช้หม้อคั่วกาแฟ

นี่ค่ะเป็นที่แรกของโลกแล้วก็เป็นที่เดียวด้วยนะคะ
เพราะว่านี่มันคือคนโทน้ำหรือว่าน้ำต้นดินเผา
หน้าตาของคนโทน้ำหรือว่าน้ำต้นดินเผามันเป็นแบบนี้
เมื่อก่อนนะคะถูกไม่ได้ใช้งานกันมานานแล้วใช่ไหม
คือนำไปเป็นของตั้งโชว์ประดับตกแต่งหรือใช้ในพิธีกรรมต่าง
พี่ผู้กองยอดรักเนี่ยก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีนะ
ที่จะนำเอาหัฐกรรมพื้นบ้านกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยจับมานอนแล้วก็ทุบให้คนโทน้ำมันแบนลงค่ะ
แบนลงเสร็จเจาะรูค่ะเจาะรูแล้วก็ทำเป็นเครื่องคั่วกาแฟ
พอลองใช้ปุ๊บปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ตัวหม้อดินเนี่ยมันสร้างความหอมกลมกล่อมกลิ่นมันคละคลุ้งเลย
ให้กับตัวกาแฟมากกว่าการใช้เครื่องมือการคั่วแบบคั่วแบบทั่วๆไป ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าที่ร้านนี้นะคะเป็นกาแฟคั่วที่มีกลิ่นมีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวไม่เหมือนใคร
และที่สำคัญคือคนที่อยากจะมาทานเนี่ยก็ได้เป็นผู้ให้ แล้วก็ได้ทั้งเป็นผู้รับไป ในคราวเดียวกันด้วยครับ อืม
โอ้โหไอเดียดีจริงผู้กองขาปรบมือเลย
สุดยอด มากๆเลย อืม สุดยอด ผู้กองยอ ดรักใช่ไหม

พลทหารผัน จ้า
ไม่ใช่อันนั้นผู้กองยอดรัก ไม่ใช่ ผู้กองวันนี้ไม่ใช่ผู้กองยอดรัก

ถูกต้องไอเดียดีมาก เหนือ